ดูเรื่องราวความรักในโลกออนไลน์ของผู้ชายคนหนึ่ง
ชาวเน็ตเรียกว่าลุงเพราะว่าอายุท่านก็ประมาณสักห้าสิบกว่าปีได้

ไม่เคยเจอแต่นี่คือแฟนผมผมชอบก็คุยกันมาหกเดือนแล้ว
เหมือนเป็นการออกอุบายขอยืมเงินลุงก็เลยโอนไปให้เบ็ดเสร็จเจ็ดพันบาท ค่ะ
โอนไปให้เขาเสร็จปุ๊บเขาบล็อกเลย
พอรู้ตัวว่าอ้าวโดนหลอกแล้วมั้งแต่แต่แต่เรื่องราวมันไม่หมดแค่นั้น
คุณลุงโพสต์ตามหาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ผมชอบเขาตามหาหน่อยว่าเขาเป็นใคร
ผมจะไปสู่ขอเขาแต่คุณลุงหารู้ไหมว่านี่คือเจนนี่แบล็คพิ้ง

เพราะคุณลุงไม่ทราบเพราะแต่ละวันลุงก็จะส่งแต่สวัสดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธไป
คุณลุงก็เลยไม่ทราบว่าผู้หญิงคนนี้คือเจนนี่แบ็คพิ้ง
แต่ลุงพลว่าอยากเจอผมชอบผมจะไปสู่ขอเขาแต่งงาน
เป็นแฟนไม่ได้เป็นแฟนคลับได้นะ เป็นแฟนคลับได้
หลอกรักออนไลน์ เออนะฮะ
เรื่องราวนี้เนี่ยมีผู้ชายคนนึงเขาก็เรียกเป็นลุงแหละเพราะอายุก็เยอะแล้ว
บอกว่าถูกผู้หญิงคนหนึ่งชื่อวันนาหลอกเอาเงินไปหลายพัน
แล้วก็เชิดแล้วก็บล็อกเฟซบุ๊กหายไป
เขียนว่าช่วยด้วยครับผมถูกผู้หญิงในรูปซึ่งเป็นแฟนของผม
คบกันผ่านเฟซบุ๊คมาถึงตอนนี้ก็จะหกเดือนแล้ว
แล้วให้ส่งรหัสบัตรไปยืมไปเจ็ดครั้งแล้วครับ
ตอนนี้บล็อกเฟสผมก็คือเจ็ดครั้งก็คือเป็นเงินเจ็ดพันนะครับ
แต่ผู้หญิงในภาพที่ชื่อวันนาเนี่ยมันไม่ใช่คุณผู้ชม
วงดังของเกาหลีเขาเนี่ยแหละฮะดังทั่วโลกเลยแหละครับ
แต่คุณลุงเขาไม่ทราบสิครับอาจจะไม่ได้เป็นติ่งของเกาหลี
หรือว่าเป็นแฟนคลับของนักร้องใดก็ไม่ทราบว่าผู้หญิงในภาพที่เอามาหลอก
เป็นนักร้องวงดังนะฮะเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้วันนาคือแฟนผม
เธอเป็นแดนเซอร์อยู่แถวอีสานคุณลุงโพสต์ต่อนะนี่แฟนผมแดนเซอร์อยู่อีสาน
แสดงว่าคุณลุงอาจจะได้เห็นคลิปบ้าง เห็นภาพใส่ชุดแบบเต้นๆหรือเปล่า
แล้วลุงโพสต์ต่อว่าวันหนึ่งผมจะพาเธอก้าวพ้นความจนมาอยู่กรุงเทพด้วยกันครับ
นี่นี่นี่โพสต์นี้โพสต์นี้นี่นี่นะครับอ้าวต่อต่อต่อมีอีกโพสต์หนึ่งเขาบอกว่าโพสต์นี้
ตอนคบกันได้สามเดือนวันเกิดเธอพอดีนี่ลุงเขาตัดต่อภาพมาแล้วเขียนว่า
สุขสรรค์วันเกิดนวันนาที่รักของพี่ถึงเราจะเคยคุยกันแค่ในเฟซบุ๊ก
แต่เราคบกันมาสามเดือนแล้ววันหนึ่งพอเธอยอมเจอพี่จะซื้อของขวัญให้เธอ
แล้วก็ลงรูปของพี่เขากับผู้หญิงในภาพก็คือเจนนี่ครับ
แต่เข้าใจว่าเธอคือวันนาอันนี้เป็นโพสต์อีกโพสต์หนึ่ง
ทีนี้ หลังจากผู้หญิงคนนี้หลอกเงินไปเจ็ดพันเสร็จปุ๊บ
เราไม่ทราบว่าต้นเรื่องเนี่ยหมายถึงคนเจ้าของเฟสเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ
ที่มาใช้รูปเจนนี่เนี่ยนะฮะคุณลุงก็โพสต์ต่อ
สวัสดีครับท่านสมาชิกวันนี้ผมมาสถานีตำรวจ
เพื่อติดตามเรื่องถูกหลอกเงิน เจ็ดพัน จากผู้หญิงที่ผมรักนะครับ
ก็ยังไม่จบครับคุณลุงเขาก็ชอบโพสต์เฟซบุ๊ก
มันพีคกว่านั้นเพราะว่า ลุงเนี่ยรู้ว่าถูกโจรใช้รูปของผู้หญิงคนนี้มาหลอกโอนเงินแล้วใช่ไหม อะไร
แต่คุณลุงไม่รู้ว่าผู้หญิงในภาพคือใครเป็นนักร้องดังขนาดไหน
ลุงโพสต์ต่อเตือนภัยครับระวังบัญชีชื่อรัฐดาวัน
ใช้รูปสาวคนนี้มาหลอกเงินผมไปเจ็ดพันใครทราบบ้างครับ
ผู้หญิงในรูปชื่ออะไรผมรักเธอจริงผมจะไปสู่ขอเท่าไหร่ก็สู้
อยากจะไปสู่ขอผู้หญิงในภาพหลงรักผู้หญิงในภาพไปแล้วเป็นใครก็ตามที
คุณลุงบอกไม่เป็นไรพร้อมสู้นะครับเรื่องมันฮือฮาสิคุณเพราะว่าอะไร
คือหลายคนก็สงสารคุณลุงนะที่ตกเป็นเหยื่อของคนที่เป็นมิจฉาชีพในโซเชียลเสียเงินไป เจ็ดพัน
รู้แล้วแหละว่าเขาหลอกใช่ไหมคะ แต่ก็หลง
หลงหลงคนในภาพไปแล้วอะแต่บางคนก็แปลกใจว่าทำไมลุงไม่รู้จักเจนนี่แบ็คพิงค์
แต่มันก็ไม่แปลกคุณผู้ชมถ้าคนไม่ได้ฟังเพลงแนวแบบนี้จะไม่ทราบ
เอาข้างปุ้ยนี่แหละพี่เบิร์ตเนี่ยรู้ไหมว่าสมาชิกแก๊พิ้งมีคนชื่ออะไรบ้าง
แล้วก็บางทีก็จำไม่ได้ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ไม่รู้จริงๆไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ฟอร์มด้วย
ไม่รู้จริงเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เห็นภาพเนี่ยถ้าถามแบบนี้ว่าคนเมื่อกี้คนไหนพี่ก็ชี้ไม่ออก
หน้าคล้ายกันหมดเราจะไม่รู้ว่าใครชื่อคนนั้นคนนี้ถ้าเกิดคนไม่ได้เป็นแฟนคลับก็จะไม่ทราบ
เราจะรู้จักน้องลิซ่าเพราะน้องลิซ่าเนี่ยเป็นคนไทยที่ไปอยู่ในวงแบล็คพิงค์แล้วก็โด่งดังวงนี้ก็ดังมาก

ที่อยู่ในข่าวคือคนเสื้อขาวผมยาวที่สองจากขวาใช่ไหม
นั่นแหละครับอันนี้คือเจนนี่เสื้อขาวเจนนี่ที่เหลือก็เป็นสมาชิกสี่คนของวงแบ็คพิง
คือชาวเน็ตก็ถามว่าทำไมลุงถึงไม่รู้จักหลายคนก็ไปตอบว่าก็ไม่แปลกใจคุณลุงก็อายุเยอะ
สรุปลุงลุงลุงรู้จักหรือยัง

ไม่ไม่ เดี๋ยวตรวจสอบกันต่อเพราะหลายคนไปทักไปถามว่าเรื่องที่ลุงโพสต์เป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องที่ลุงแต่งขึ้นหรือเปล่า
แต่ยังไม่ได้คำตอบเพราะเขายังไม่ได้ตอบกลับมานะครับ

อย่าไปหลงรักใครโดยที่คุณยังไม่เคยเจอตัวเขาเป็น

ขนาดว่าคนเดี๋ยวนี้นะเจอกันตัวเป็นเนี่ยก็